ต่อกันที่เรื่องของการทำบุญนะคะ
แต่ละวัดก็จะมีกิมมิกใช้คำว่ากิมมิกนะคะ
เพื่อที่จะเรียกให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเข้ามาทำบุญนะคะ
ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะชื่อว่าวัดตำรุนะคะ
อยู่ในจังหวัดสมุทรประการค่ะมีไอเดียเจ๋งนะคะ
เอาหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่ต่างมาไว้ในวัด
เป็นการดึงวัยรุ่นนะคะให้เข้ามาทำบุญภายในวัด
จะได้ทำดีเป็นคนดีนะคะ
ข่าวนี้ข่าวนี้วัดนี้กำลังฮือฮาอยู่นะ
ปกติแล้วนะคะจะเห็นหุ่นอยู่ตามตลาดน้ำ
ก็งงบางทีนะไปอยู่ในตลาดน้ำได้ไงอะเนาะ
ภายในวัดตำรุนะคะตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

เป็นตัวละครชื่อดังจากภาพยนตร์ต่างประเทศ
มาตั้งไว้บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อประกายมงคล
ก็สร้างความฮือฮาที่สำคัญก็คือได้รับความสนใจจากชาวบ้าน

หยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพคู่กับยอดมนุษย์ อื

ใช่ค่ะตัวแรกฝั่งทางซ้ายด้านขวามือก็เป็นตัวละครหุ่นเหล็กนะคะ
จากภาพยนตร์ไอรอนแมนนะคะที่เห็นไปตัวสีแดงๆเมื่อกี้นะคะ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้มีกางเกงอยู่ข้างนอกนะคะ
พระครูสุธรรมวิธานนะคะเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดนี้
บอกว่าก่อนหน้านี้เด็กค่ะเดินทางมาทำบุญกับผู้ปกครองที่วัด
เมื่อเข้ามาเด็กก็จะมีอาการงอแง
ก็ทำให้วัดนั้นมีเสียงดังนะคะบรรยากาศภายในวัดนั้นเงียบ
ก็เลยดูแล้วไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่นะคะพอมีเด็กๆเข้ามา
รวมทั้งเยาวชนไม่อยากจะเดินทางมาทำบุญกับผู้ปกครองดังนั้น
จึงคิดหาแรงดึงดูดให้เด็กและก็เยาวชนสนใจ
หันมาเข้าวัดมากยิ่งขึ้นจนได้ไอเดียเจ๋งนี่แหละ
พอไปเจอเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่มาตั้งไว้หน้าวิหาร
ก็สืบค้นหาแหล่งข้อมูลแหล่งจำหน่ายต่าง
ทราบว่ามีโรงงานผลิตอยู่สมุทรสาคร
สั่งมา ห้า ตัว ซึ่งโครงสร้างทั้งหมดผลิตจากไฟเบอร์นะคะ
หลังจากตั้งไว้หนึ่งปีผลตอบรับดีมากค่ะ
เด็กก็ชักชวนผู้ปกครองเข้าวัดบ่อยขึ้นนะคะ
เนื่องจากอยากมาดูอยากมาถ่ายรูปกับหุ่น
และเด็กที่ตามผู้ปกครองมาทำบุญตอนนี้ไม่งอแงแล้วนะคะ

เนื่องจากหุ่นทั้งหมดเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆค่ะ ครับ